คุณผู้ชมครับจากเหตุที่หญิงสาวแม่ลูกอ่อน
วัยสามสิบปีนะครับที่อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
เธอกินยาลดความอ้วนได้ประมาณเดือนสองเดือน
แล้วก็เกิดอาการช็อกเสียชีวิตนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นคดีเพราะทางตำรวจนะครับ

จนเจ้าหน้าที่ไปบุกทลายโรงงานผลิตอาหารเสริม
ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็เจ้าของโรงงานผลิตยาลดความอ้วนนะฮะก็ซัดทอดว่ามีผู้ชายคนหนึ่งทำหน้าที่ในการจัดหาแล้วก็ส่งวัตถุดิบโดยเฉพาะสารอันตราย ค่ะ
คุณก็คือสารไซบลูทรามีนให้กับโรงงานนะครับ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกรสินก็ขยายผลต่อ
ก็เข้าจับกลุ่มตัวนายธวัชชัยผาสุขศรีอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดกาลสิน
ในข้อหาขายวัตถุออกฤทธิต่อจิตและประสาทประเภทหนึ่ง

โดยจับกลุ่มตัวได้ขณะหลบมาพักอาศัยกับลูกสาว

โดยก่อนหน้านี้ตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
ของจังหวัดอ่างทองและจังหวัดกรสินนะ

เพราะว่ายาลดความอ้วนที่ใส่สารไซบลูทามิน

ก็ต้องตามต่อบุกไปทลายโรงงานผลิตอาหารเสริม
ที่จังหวัดกาลสินของนางวัศพัฒศรสุลำนาจนะครับ
แล้วก็หลังจากสืบสวนจากผู้หญิงคนนี้
เจ้าของโรงงานก็พบว่าเชื่อมโยงไปถึง

แล้วก็วัตถุดิบที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาจัดส่งมาให้นั่นก็คือนายธวัชชัย
ซึ่งถือว่าเป็นพ่อค้าในการจัดหาขาย
แล้วก็ส่งสารไซบลูทามีนมาให้ทางโรงงาน
เอาไปผลิตยาลดความอ้วนและอาหารเสริมปลอมขายอีกทีหนึ่งนะครับ
สำหรับนายธวัชชัยจะทำหน้าที่เป็นนายหน้า
จัดหาสารไซบลูทามีน แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ
เครือข่ายใหญ่ที่ลักลอบนำเข้ามาอีกทอดหนึ่ง
ก่อนที่จะขายแล้วก็จัดส่งของไปทางปรายศนีย์
แล้วก็รถยนต์ขนส่งสินค้าให้กับโรงงานของนางสาววัสพัฒนศร
โดยเจ้าหน้าที่จะนำตัวนายธวัชชัยไปสอบปากคำอย่างละเอียด
เพื่อขยายผลขยายผลเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง
ใช่คือต้องไปหาต้นต่อเลยนะคุณ
ว่านายธวัชชัยไปรับสารไซบลูทามีนสารอันตรายสารต้องห้าม
มาจากไหนนะฮะเพื่อที่จะไปทลายแหล่งผลิตสารเหล่านี้อีกทีหนึ่งนะครับ